เป็นเหตุการณ์สุดระทึกฮะรถยนต์ชนแล้วหนีชนคุณตาวัยเจ็ดสิบเจ็ดปี

มุมนี้งง งงมากมุมนี้ฮะ เอ้าอยู่ดี อ่า
มอเตอร์ไซค์มา แล้วคนขี่หายไปไหน เออนั่นน่ะดิ
กล้องหน้ารถของคันนี้คันที่เป็นพลเมืองดีเขาก็งง
เราก็งงต้องไปดูอีกมุมหนึ่งฮะอีกมุมหนึ่งตกใจมาก
อีกมุมหนึ่งพาช็อกทันทีเหตุการณ์นี้ขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ดีดี
รถยนต์ชนเอาคนไปนู่นแล้ว แล้วมอเตอร์ไซค์ เออ ติด เลย
ติดไปอยู่ที่หน้ารถแล้วไปกลิ้งแล้วจากนั้นรถนี่
เอาลูกศรชี้ไปสุดปลายทางไปเลยไปแล้วอะหนีไปแล้ว
กับเหตุการณ์ครั้งดังกล่าวนี้นะฮะรถยนต์มาด้วยความเร็ว
ชนคนขี่มอเตอร์ไซค์จากนั้นคนขี่กลิ้งไปที่หน้ารถ
ความเร็วหมดเลยนะทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นในช่วงเสี้ยววินาที
จากนั้นคนขับรถยนต์ชนแล้วหนีหายตัวไปเลยแล้วคนโดนชนอะ
ปลิวไปนู่นอะห้าสิบเมตรฮะเหตุเกิดขึ้น
ถนนพหลโยธินแถวแถวบิ๊กซีบิ๊กซีอำเภอเมืองจังหวัดลบบุรี
คนขับหลบหนีไปแล้วผู้เคาะร้ายเป็นคุณตา
คุณตาวัยเจ็ดสิบเจ็ดปีตาชอบชื่อตาชอบช่วยให้สม
ตาชอบอาการเป็นไงบ้างหักก็มีแตกก็เยอะ
หักก็คือขาขวาหักหายปลาร้าหักฮะแตกล่ะหัวแตก
หน้าผากเปิดอาการสาหัสมาก
ต้องรีบผ่าตัดเป็นการด่วนตาชอบเนี่ยแกเป็นเจ้าของอู่ซ่อมรถ
แล้วอายุเท่าไหร่นะเจ็ดสิบเจ็ดมาขี่มอเตอร์ไซค์ทำไม
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปหาลูกค้าลูกค้ารถเสียอยู่กลางทาง
ชอบเนี่ยในฐานะที่เป็นเจ้าของอู่และเป็นช่างเองด้วย
ขี่มอเตอร์ไซค์จะไปช่วยซ่อมรถให้กับลูกค้าไปไปมา
เจอเหตุการณ์ร้ายร้ายครั้งนี้ซะก่อนแต่รถยนต์ชนแล้วหนีสุดท้าย
ตำรวจภูทรเมืองลบบุรีตามจับคนขับรถรายนี้
มาดำเนินคดีได้แล้วก็แจ้งหลายข้อหาไปนะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นชนแล้วหนีชนแล้วไม่ให้การช่วยเหลือความผิดหลายกระทงครับ